ต่อด้วยเหตุการณ์นี้เลยละกันค่ะคุณผู้ชมก็เมายาหลอนยาเหมือนกัน
กลัวไงว่าจะมีคนเข้ามาทำร้าย
ลูกเนี่ยเผาบ้านไฟมันลุกท่วมแล้วลูกก็หนีไป
เดี๋ยวดูจังหวะชุนละมุนพยายามที่จะดับไฟหน่อยค่ะ

โอ้โหดูสิไฟมันลุกโชนเลยอะ
ที่หมู่สิบห้าอำเภอจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ด
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดค่ะ
ไม่ให้ไฟมันลามไปติดบ้านที่อยู่ข้าง
บ้านหลังนี้เนี่ยนะเป็นบ้านไม้เก่าก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วก็วันนั้นลมมันแรงด้วยคุณผู้ชม
ไฟมันก็ลามไปที่ยุ้งข้าวใกล้กันนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะควบคุมไฟได้นะคะ
แล้วจากการตรวจสอบความเสียหายมันเกิดขึ้น
ยุ้งข้าวถูกไฟไหม้หลังนึง
แล้วตัวบ้านที่เป็นไม้ก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลย
ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านดูสิพังเสียหายไม่เหลือเลยนะคะ
สอบถามเจ้าของบ้านผู้เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
คือนางสุนทรมหาหงษ์แม่ยังตกใจอยู่เลย
บอกว่าลูกฉันเองแหละลูกชายคนเล็กของฉันเนี่ยนัทธพงศ
เนี่ยนะเขาอายุยี่สิบก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกฉันมีอาการแปลก
เหมือนกับคนเมายาพูดคนเดียวเดินวนไปมาอยู่ในบ้านเนี่ยนะ

ถ้าเกิดว่ามีคนจะมาทำร้ายลูกเนี่ย
ทีนี้แม่ก็เลยกลัวไงว่าลูกพูดขนาดนี้แล้ว
แม่จะเป็นอะไรไหมเลยไม่ได้นอนที่บ้านนี้นะคะ

ส่วนสามีก็ไปทำงานกับรถเกี่ยวข้าวที่จังหวัดอื่น
ทีนี้ตอนสักประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะคุณผู้ชม
ตัวแม่ได้กลิ่นเหม็นไหม้
แม่ก็เดินออกมาดูเพราะว่าเขานอนอยู่บ้าน ติดกันไง
เห็นว่าอุ้ยทำไมบ้านฉันไฟมันลุกไหม้ขนาดนี้
ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้
ทีนี้ลูกชายเนี่ยพอจุดไฟเผาบ้านเสร็จแล้วนะ

คนก็กำลังรีบมาดับไฟลูกชายก็หนีไปเลย
ซึ่งแม่เล่าให้ฟังว่าลูกฉันเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดประจำเลย
เคยโดนจับเรื่องยาเสพติดด้วย
แล้วก็เคยโดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายพ่อ
หลายครั้งนะเวลาที่อารวาสขึ้นมาก็มาทำลายข้าวของ
แล้วไม่คิดไงว่ารอบนี้จะมาจุดไฟเผาบ้านแบบนี้
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ลงไปที่บ้าน
หลังที่เกิดเหตุนี่แหละก็ไปคุยกับแม่อีกรอบนึงโอ้โห
พอไปคุยนะแม่บอกว่าเนี่ยจนถึงตอนนี้นะลูกฉันมันยังไม่กลับมาเลย
คงจะหนีไปอยู่บ้านเพื่อนนั่นแหละคงอยู่แถวนี้นั่นแหละ
แล้วพอนักข่าวคุยนะสอบถามแม่แม่บอกว่ามันจุกอะ
มันพูดไม่ออกเอาฟังแม่หน่อยค่ะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงลูกตัวเองแท้
คือนอกจากเมายาแล้วก็ยังมาเผาบ้านแบบนี้ด้วยค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมืองหงษ์เนี่ยนะคะผู้ช่วยพิสมัยกุนอกเนี่ย
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะตัวนายนัทพงศ์ผู้ก่อเหตุเนี่ย

ก้าวร้าวอลวาดเอะอะโวยวายทำลายข้าวของอยู่เป็นประจำเลย
ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันดีแล้วก็ก่อเหตุลักษณะแบบนี้

ซึ่งก็มีผู้นำชุมชนมาช่วยห้ามเอาไว้
แต่รอบนี้ก่อเหตุห้าทุ่มกว่าไง
จุดไฟเผาบ้านก็มันก็กลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะคะ